เหลืออีกเพียง สาม วันเท่านั้นแล้วนะครับ
เราก็จะได้ทราบแล้วว่าใครจะเป็นผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
เพื่อเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่านะครับ

ล่าสุดก็ได้มีการบอกใบ้ออกมาว่า
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะต้องมีการเสนอชื่อ
เข้าสภาพม่าในวันที่ สิบ มีนาคมนี้นะครับ

ได้เข้าไปเจรจากับทางกองทัพไม่ต่ำกว่า สาม ครั้ง
ที่จะโน้มน้าวให้กองทัพยอมแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพื่อเปิดทางให้นางซูจีเป็นประธานาธิบดี

เข้าไปเป็นประธานาธิบดีแทนนางซูจี
อาจจะส่งขึ้นเป็นประธานธิบดีก็อาจจะเป็นนายทินจ่อ

การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกสฟอร์ต
กับนายโมอ่องวัย หกสิบห้า ปี
อดีตผู้ช่วยแพทย์และนักโทษการเมืองคนสำคัญ
รวมถึงนายถิ่นอูสมาชิกอาวุโสและผู้ร่วมก่อตั้งพัก
อายุ แปดสิบเก้า ปีก็ยังคงมีสิทธิ์เพราะว่ามีชื่อสองพยางค์เช่นกันนะครับ
อาจจะมีการปรับลดจำนวนรัฐมนตรีจาก สามสิบหก คนในรัฐบาลชุดก่อน
ให้เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบสอง คน
โดยจะมีการยุบบางตำแหน่งรวมกัน
เช่นรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดีที่เดิมมี หก คน
ก็จะยุบให้เหลือเพียงแค่คนเดียว
นอกจากนี้นายวินเทงยังระบุด้วยนะครับว่า
อยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของจำนวนคณะรัฐมนตรีทั้งหมดครับ